แน่นอนฮะเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันอีกหนึ่งโครงการ
ก็คือการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด

โอ้โหร้านนี้บอกเลยห้ามพลาดโดยเฉพาะใครที่เป็นสายแซ่บสายซีดนะจ๊ะ
กับร้านกระท้อนทรงเครื่องสูตรโบราณร้านร้าน
โอ้โห โบราณของจริงยาวนานแอคโคยาว
แถมถั่วเนี่ยเขาคั่วเองกับมือคั่วใหม่หอมเลย

พูดแล้วเปรี้ยวปากค่ะคุณเขาขายไม่แพงด้วยนะคะ
ละแปดสิบบาทเท่านั้นเองจ้าใครสนใจสั่งซื้อเลย
นี่ค่ะถ่ายรูปภาพนี้เอาไว้เราขึ้นช่องทางสั่งซื้อเอาไว้ให้คุณผู้ชมแล้ว
พร้อมนะหนึ่งสองสามแชะ
อ้าวส่วนใครจดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงอยากจะดูร้านอื่นๆที่มาฝากร้านกับทางไทยรัฐ
หรือจะให้ไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณก็สามารถ
ใช่ค่ะพวกเราจะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทรีวิวสินค้าร้านค้าต่างของคุณ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดค่ะ